ไปไม่ไหวแล้วใครที่อยู่เชียงใหม่หรือว่าใครที่เคยไปเชียงใหม่เคยไปเดินห้างนี้ไหมครับ
คนในในห้างร้านค้า ตกใจรู้ตอนนั้นน่ะ นี่อยู่ในตัวเมืองใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะงานนี้ทุกคนน้ำตาซึมกันหมดคือเปิดให้บริการอยู่จู่ๆปิดกลางคัน เลย
ทยอยขนเข้าของกลับบ้านแบบไม่ทันกันเลยเพราะว่าห้างเนี่ยไม่ได้ประกาศล่วงหน้า
บางรายกระทบหนักสั่งวัตถุดิบของสดมาแล้วเพียบ โอ้โหนี่ขนข้าวขนของออกมากันหมดเลย
ใช่ครับยังไม่ทันได้ขายฮะยังไม่ทันได้ขายได้รับความเสียหายกันไป
ส่วนชาวเชียงใหม่ทั่วไปก็ใจหายนะที่เคยไปเดินนะบอกคุ้นเคยกับห้างนี้เป็นอย่างดี
ออกหนังสือชี้แจงร้านค้าภายในศูนย์การค้าบอกว่า ศูนย์การค้าได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา
แต่ก็พยายามประคับประคองสถานการณ์ทางด้านการเงินเพราะว่าต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่เกินกว่ารายรับมาโดยตลอดสามปี
และพยายามไม่ให้ร้านค้าได้รับผลกระทบ โดยให้ส่วนลดค่าเช่า รวมถึงการงดเก็บค่าเช่าในบางเดือน
เพื่อให้ร้านค้าและศูนย์การค้าสามารถผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยกัน
แต่ขณะนี้บริษัทไม่อาจแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่เกินกว่ารายรับได้อีกต่อไป
ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือเมื่อวานนี้เป็นต้นไป
หรือจนกว่าจะได้รับเงินลงทุนจากนักลงทุน
หากมีการเปลี่ยนแปลงใดอันเป็นสาระสำคัญ
บริษัทจะแจ้งให้ร้านค้าทุกร้านทราบต่อไป นี่
ผมว่าแบบเขาพยายามใช้สายป่านมาจนที่สุดแล้ว
จนวันนี้มันขาดผึงทั้งที่มันกำลังจะเริ่มผงกหัว
เพราะยอดผู้ติดเชื้อยอดคนตายจากโควิด
ประเทศก็เปิดแล้วแต่ผมว่าเขาคงสุดแล้วจริง